เจาะแจ๊ริมจอวันนี้ขอเอ่ยปากเตือนก่อนเลยนะจ๊ะ
ภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้อาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ด
หรือไม่ก็ทำเอาตาร้อนเผาไม่ไหวแล้วล่ะจ้า
ก็ดูเนี่ยคู่หวานตรงเบสเขาขยันมีซีนสวีทไม่เว้นแต่ละวัน
เนี่ยล่าสุดนอกจากจะได้หนุ่มข้างกายหล่อออร่ามาดูแลสุขภาพใจ
ยังพ่วงตำแหน่งเทรนเนอร์มาดูแลสุขภาพกายอีกด้วยแหละ
มีความรักแล้วมันดีอย่างนี้เนอะคุณผู้ชม
หัวใจก็ชุ่มชื่นร่างกายก็แข็งแรงมีเพื่อนออกกำลังกาย
วิ่งไปก็หวานไปยิ่งเห็นช็อตที่หนุ่มตรงตรง
ก้มลงผูกเชือกรองเท้าให้อีก
แหม มองจากดาวอังคารยังรู้เลยนะคะเนี่ย
คนคลั่งรัก สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นใคร
ถ้าไม่ใช่ตรงตรงกิจกร
เจาะแจ๊ริมจอ